ทีนี้เพื่อนบ้านเขามีปัญหา
แล้วปัญหาที่มีก็มีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ

สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าย้ายออกไปได้ไหม
คือถ้าไม่ย้ายสุนัขออกไปเลี้ยงที่ไกล

ทำยังไงก็ได้ทุกคนเขาจะได้อยู่

คือเวลามันเห่ามันเห่าพร้อมกันไง
ใช่ค่ะคือเป็นเทศบาลตำบล

แล้วก็มีมติให้นางชุติมานิ่มป่านฝ้ายวัย หกสิบ ปี ย้ายสุนัขกว่า ยี่สิบ ตัวของเธอออกจากบ้านภายในวันเสาร์นี้ก็คือเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านเขาร้องเรียนตลอดเลยค่ะว่าสุนัขที่นาง
เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านไหนจะกลิ่นไหนจะเสียงดังส่งเสียงส่งกลิ่นแบบนี้มานานกว่ายี่สิบปีแล้วอยากที่จะให้
สถานที่เลี้ยงที่ห่างไกลหมู่บ้าน และถ้าหาไม่ได้ ทางเทศบาลตำบลโพสะก็จะร่วมกับ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่

นำสุนัขทั้งหมดไปไว้ที่ด่านกักกันสัตว์สะแก้ว

หรือที่โครงการบ้านหมาน่าอยู่กรมประสุทธิ์ค่ะ
ฝ่ายนางชุติมาที่เป็นเจ้าของสุนัขก็บอกนะคะว่า

เพราะว่าสุนัขยี่สิบตัวก็เลี้ยงมานาน

ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะ
เพราะว่าเธอก็ดูแลสุนัขทุกตัวอยู่ในบ้าน
มีรั้วรอบขอบชิดดูแลอย่างดี
ใจเนี่ยไม่อยากให้นำไปเลี้ยงที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดสะแก้วเลย
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเตรียมที่จะหาเช่าบ้าน

จะได้เลี้ยงดูแล้วก็เห็นหน้ากันทุกวัน
ส่วนด้านนายอภิษฎผิวรัฐเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ก็บอกเลยว่าป้าชุติมาคนนี้เลี้ยงหมาเยอะมาก
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญมานาน
ทั้งกลิ่นทั้งเสียงก็อยากให้ย้ายออกไป
ทุกคนจะได้อยู่อย่างปกติสุขสักที
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปถึงนางบุญเรือน
ก้อนทองดีเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโภษะนะคะ

ก็อย่างที่รายงานไปว่าตอนนี้เขามีการทำหนังสือแจ้งเตือน
แล้วก็ทำข้อตกลงร่วมกันแล้วเรื่องของการย้ายสุนัขออกไปจากพื้นที่
หรือว่าให้เลี้ยงในที่ห่างไกลไม่รบกวนคนอื่นค่ะ